มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ เหตุการณ์นี้ครับ
โอ้ยเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านวิวาทเพื่อนบ้านทะเลาะกัน
แล้วทำไมอะถอยรถมามาทับสาวสิบแปดสาหัสเลยอะ
สาหัสอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย น่ากลัวมากนะ
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
อาจจะไม่ได้เห็นหรอกจังหวะที่ถอยมาทับ ครับ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดจับเสียงได้แล้วเสียงนั้นทั้งเสียงเบิ้ลรถ
เสียงคนกรี๊ดลองฟังดูค่ะจังหวะที่ถอยรถมาทับค่ะ

ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องเสียงกรีดร้องนะ ใช่คือไม่ได้ให้ดูภาพนะตรงนี้แต่จะให้ฟังเสียงเสียงกรี๊ดคือตอนแรกอะเหมือนกับเสียงคนด่ากันก่อนทะเลาะกันก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้น
มันก็มีเสียงเบิ้ลรถเสียงคนกรี๊ดนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงสี่แยกวัดห้วยยางใหญ่นะคะ
หรือว่าแยกต้นยางอยู่ที่บังละมุงชนบุรีค่ะ
เจอมอเตอร์ไซค์อยู่กลางถนนสภาพมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พังเสียหาย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล วัดยานสังวรารามวรมหาวิหารไปนะคะนี่ฮะ
นี่คนนี้ค่ะ อายุสิบแปด คุณผู้หญิงนางสาวบุญยิสาค่ะโอ้โฮ ครับ
คนนี้แหละที่โดนกระบะถอยมาทับ
ทับบริเวณตรงเหมือนสะโพกนะฮะ
แล้วก็เธอเลือดออกจมูกเลือดออกหู
สาหัสนะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
ยังเจอเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทำไมโหดแบบนี้อะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะญาติของคนเจ็บเนี่ย
คือนายนโรดมทิพย์สวัสดิ์เป็นพ่อค้าทุเรียน

ส่วนผู้หญิงคนเจ็บก็คือนางสาวบุญยิสาเป็นคนซ้อน ค่ะ
บอกแบบนี้เลยผมกับหลานขี่มอเตอร์ไซค

ก็เพิ่งขี่ออกจากบ้านมาไม่ถึงสามร้อยเมตรมั้ง
ปรากฏว่ากระบะสีบอลเขาขับสวนทางมา

ฝั่งคนขับกระบะคือใครล่ะเป็นเพื่อนบ้านกัน
เพื่อนบ้านกันแล้วเคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันมาตลอด
ฝั่งคนขับกระบะชื่อว่านายอำนาจอารีพงศ์อายุสี่สิบค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนบ้านแต่เป็นคู่แค้นกัน
ใช่มาเจอกันกลางทางไงกำลังสวนทางกันพอดี
ทีนี้ค่ะฝั่งทางคุณนโรดมเนี่ยก็โกรธไง
เพราะว่าตอนนั้นจะเอาทุเรียนไปส่งให้กับลูกค้าใช่ไหม
มาเปิดไฟสูงใส่หน้าได้ดิได้ดิ
เลี้ยวรถกลับค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามกระบะไป
แล้วก็ไปทันกันตรงสี่แยกของหมู่บ้าน

ฝั่งในอำนาจที่เขาขับกระบะมานะถอยมาพุ่งชนเลยอะ
จังหวะนั้นนะคะตัวนายนโรดมเองตั้งขาตั้งขารถนะกระโดดหนีเลยครับ
แล้วหลานสาวอยู่บนมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายอยู่ใช่ไหม กระโดดไม่ทัน

โดนกระบะของนายอำนาจถอยมาแล้วก็มาชน

ที่คุณสืบสกุลบอกไงเลือดออกจมูก
ครับ ใช่ฮะ เพราะอะไรกระแทกอะนะ
ทีนี้นายอำนาจก็ถอยมานะ
ถอยมาทับหลานสาวทับอีกรอบนึง

ตัวของพ่อค้าทุเรียนนะนายนโรดมเนี่ย
ตอนเห็นแล้วล่ะว่านายอำนาจกำลังจะถอยมาอีกรอบ
พยายามจะไปเปิดประตูดึงกุญแจรถกระบะออก

ไม่ทันสุดท้ายช่วยหลานสาวไว้ไม่ได้
หลานสาวเลยบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะครับ

แล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมอีกสักประมาณสักสิบนาที
นายอำนาจตอนแรกเขาขับหนีไปแล้วใช่ไหม
ปรากฏว่าเขากลับมาที่จุดที่เกิดเหตุ

แต่รอบนี้ไม่ได้เดินมาคนเดียว
อำนาจพาน้าชายเสียนพดลอ่อนมิ่งมาด้วยค่ะครับ

เห็นแล้วก็เลยแบบเหมือนกับปรีไปอะแบบเฮ้ย

แล้วจังหวะนั้นคือเหมือนกับจะชกกันอยู่แล้ว
แต่ทางฝั่งเสียนพดลคนที่มาด้วยเนี่ยนะ
จู่เอาปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าค่ะ

ใช่ปั้งปั้งปั้งปั้งยิงขึ้นฟ้าสี่นัดน่ะ
เขาบอกอย่างนี้คือตัวนายนโรดมนะ
บอกแบบนี้เลยว่านัดแรกยิงขึ้นฟ้า
นัดสองนัดสามนัดสี่ยิงยังไงรู้ไหมคุณ
ยิงเหนือหัวเท่านั้นเองเหมือนจี้ไปทางคน

เฉียวหัวคนอื่นไปอีกสามนัดคุณผู้ชมฮะ
ขณะนั้นเองมีชาวบ้านชาวช่องเขามาดูเหตุการณ์เยอะแล้วนะครับ
และนี่ฮะพอตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
สองฝั่งเนี่ยปะทะคารมกันอีกรอบไปดูกันนะฮะ พี่พกปืนไว้ตลอดเลยเหรอถึงรีบมารีบมาพกปืนไว้ด้วยเอาเรื่องจริงพี่โถ่เอ้ยแก่แล้ว เออพี่แก่แล้วพี่เอาเรื่องจริงกว่า พอหลาดไปตามพี่พี่ฟักปืนใส่เป่าเพื่อออกมาเคลียร์เนี่ยนะ จริงๆเลยนะโทษนะ ถ้าจะมาเอาเรื่องเนี้ยผมว่าเด็กปลอดภัยก่อนไหม เด็กอยู่โรงพยาบาลแล้วครับพี่เอาเรื่องตรงนี้ก่อน เออเราเรื่องปืนพี่อะ เออ

เอาเรื่องจริงมาคุยกันสิต่อหน้าตำรวจเลย

เกิดถ้าเกิดมันพลาดไปไปโดนใครตายขึ้นมาทำไง

ทางฝั่งนางสาวบุญยิสาวัยสิบแปดที่โดนรถกระบะถอยมาทับ

รองผู้กำกับที่สพห้วยใหญ่บอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหากับทางนายนพดล
เสียนพดลที่ว่าเพราะว่าเขามาพร้อมกับปืน
แล้วก็มีการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
เรื่องของพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนตัวในอำนาจที่เป็นคนถอยกระบะมามาทับสาววัยสิบแปดเนี่ยนะคะก็โดนเหมือนกันข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำฝั่งของคนเจ็บสาวสิบแปด ก่อนนะถ้าครับ
เกิดว่าอาการสาหัสต้องรักษาตัวยาวคราวนี้เนี่ยตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านใจเย็นต่อกันด้วยนะฮะ
แล้วดูสิคือมีปัญหากันมาตลอด
สะสมมาพอมาเจอกันเนี่ยอย่างนี้แค่ไฟสูงสาดหน้า
ทุกอย่างมันขาดผึงไปหมดเลยค่ะ